อย่างน้อยหนึ่งเมตรไกลไปหน่อยสองเมตร
คือตอนนี้นอกจากภาพภาพที่ออกมาแล้ว
หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนขานรับค่ะเว้นระยะกันหมด
มาตรการปิดศูนย์การค้าและห้างสรรพสินค้าก่อนหน้านี้
ก็ทำให้ผู้ประกอบการก็ต้องใช้วิธีนี้แหละนะคะ
เพราะว่าก็ยังคงมีคนเดินทางมาจับจ่ายใช้สอยจุดที่เขาทำเรื่องนี้
ก็คือจุดสั่งและรับอาหารรวมไปถึงเพิ่มจุดรอรับสินค้า
ให้ลูกค้าทั่วไปแล้วก็พนักงานส่งอาหาร
ต้องอยู่ห่างกันนะหนึ่งเมตรนะป้องกันการแพร่ระบาดนะ
เอาไปดูบรรยากาศนะคะจุดที่จำหน่ายแล้วเขาก็ปิดเนี่ยนะคะ
ประชาชนบางส่วนเขาบอกว่าเริ่มคุ้นชินแล้ว
ออกมาจับจ่ายซื้อของตามปกติแต่เขาก็เข็นรถให้มันห่างกันหน่อย
ส่วนร้านขายยาซูเปอร์มาร์เก็ตในห้างที่ตอนนี้ยังเปิดให้บริการตามปกติ
จากการสำรวจบรรยากาศพบว่าอาหารสินค้าอุปโภคบริโภค
มีจำหน่ายเหมือนเดิมค่ะไม่ได้ขาดแคลนนะคะ
ยืนยันว่าไม่ได้ปิดแต่เวลาไปป้องกันตัวเอง
หน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอลต้องมีติดมือไว้
แล้วก็อย่าลืมเว้นระยะห่างด้วยนะคะ
มาดูหน่วยงานภาครัฐกันหน่อยขานรับเรื่องนี้อย่างไร
กองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองชั้นสองอาคารรัฐประศาสนภักดี
ราชการเฉลิมพระเกียรติแจ้งวัฒนะ ตรงนี้ค่ะ
คนต่างด้าวแรงงานต่างด้าวที่อนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักร
เป็นการชั่วคราวเขาก็ต้องมีการมาทำธุระ
แจ้งที่พักต่อสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองทุกเก้าสิบวัน
มีคนมาทำแบบนี้ตามปกติในแต่ละวันเป็นพันคน
เจ้าหน้าที่ก็จัดแถวเลยค่ะเว้นระยะห่างแต่ละคนเนี่ยประมาณหนึ่งเมตร
สำหรับคนที่จะมาติดต่อรวมถึงจุดที่นั่ง
ที่อยู่ในสำนักงานตมหนึ่งแบ่งเก้าอี้นั่งสลับกัน
อย่านั่งใกล้กันนะอย่างน้อยหนึ่งเมตรเนี่ยทำแบบนี้เนี่ยค่ะ
นอกจากนี้นะคะที่กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีชั้นสี่ของอาคารนี้อาคารเดียวกันนี่แหละ
ปกติจะมีประชาชนมาติดต่อแจ้งความดำเนินคดี
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีวันละสิบราย
เจ้าหน้าที่ทำแบบไหนจัดพื้นที่การแจ้งความ
อย่านั่งติดกันนะ ตัวเว้นตัวหน่อย
ป้องกันการแพร่ระบาดเอาตอนนี้ทุกคนขานรับนะคะ
อย่าลืมนะคะเมื่อวานนี้ดิฉันไปปรายศนีย์
มีคนยืนติดดิฉันเลยค่ะฟังข่าวนี้หนึ่งเมตรค่ะ
คุณผู้ชมร่วมด้วยช่วยกันนะคะ